กำลังเร่งลงพื้นที่หาเสียงกันอย่างเต็มที่นะครับ
เพราะว่าเหลือไม่ถึงอีกหนึ่งเดือนแล้วนะครับ

ขณะที่ภักดิ์ไทยรักษาชาติก็ยังคงเดินหน้าลงพื้นที่หาเสียง
แล้วก็เปิดปราศัยใหญ่เช่นกันนะครับ

คำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูลเรื่องการยุบพักในวันที่เจ็ดมีนาคมนี้
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
นายจตุรนฉายแสงประธานยุทธศาสตร์พรรคไทยรักษาชาติ
นำคณะร่วมขบวนแห่วนรอบเมืองศรีราชา
เชิญชวนประชาชนในพื้นที่ออกร่วมใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
และรับฟังการปราศัยใหญ่ที่สวนสุขภาพ
โดยย้ำ ยี่สิบสี่ มีนาคมมีความสำคัญเป็นอย่างมาก
นอกจากจะเป็นการกำหนดอนาคตประเทศแล้ว
ยังเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ย่ำแย่ของประชาชน
ให้หลุดพ้นจากอำนาจคอสช.

เพราะว่ายังยังคลิปคำพิพากษาไม่ถึงไม่ถึงที่สุด
แต่ว่าแล้วไอ้การขังระหว่างระหว่างสอบสวนเนี่ยที่ที่ถูกหมายจับไปเนี่ย
มันจะทำให้ขาดไหมสมมุติว่าไม่ได้ประกันตัวมานะครับ
ก็ก็ก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าเพราะว่าคดียังไม่ถึงที่สุด

ผู้สมัครสอสอเขตสามจังหวัดตรัง
ถูกตำรวจบุกจับตัวตามไหมจับคดีค้างเก่าข้อหาช่อโกง

พันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกกตระบุว่า
เจ้าตัวยังไม่ขาดคุณสมบัติเหตุคดียังไม่ถึงที่สุด
เตือนนักร้องเรียนถ้าเรื่องที่ร้องเป็นเท็จ
เข้าข่ายหมินประมาทมีโทษจำคุก
ขณะที่นางสาวพันนิกาวนิชโคศกพักอนาคตใหม่
มั่นใจว่าเป็นการกลั่นแกล้งจากพรรคการเมืองคู่แข่งในพื้นที่

เกิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปี สองพัน

พร้อมกับหุ้นส่วนที่ทำธุรกิจด้วยกัน
มีการเจรจาชำระค่าเสียหายในคดีแล้ว
และผู้เสียหายตกลงจะถอนฟ้องคดี
พร้อมลงลายมือชื่อเป็นหลักฐาน

ทีมงานประชาชนปกป้องรัฐธรรมนูล
ยื่นหนังสือขอให้กรกตพิจารณาส่งคำร้อง
ให้สารรัฐธรรมนูลยุบพักอนาคตใหม่

ล้มล้างการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
เพราะนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพัก
นายปิยบุตรแสงกระหนกกุลเลขาธิการพรรค
ใช้วาธกรรมที่สอว่ามีเจตนาดังกล่าวมาหลายครั้ง

รวมไปถึงการประกาศยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแห่งประมวลกฎหมายอาญา
และล่าสุดกับคำให้สัมภาษณ์ที่ระบุว่า
จะสารต่อภารกิจของคณะราชให้สำเร็จ
ซึ่งต้องถามนายธนทรว่าหมายถึงอะไร
ขณะที่นายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ร่วมก่อตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทย
โดยมีประชาชนเข้ามาขอถ่ายรูปกันอย่างคึกคัก
ซึ่งนายสุเทพยังได้กล่าวถึงการที่พลเอกประยุทธ์
ปฏิเสธไม่ร่วมเวทีดีเบตกับพรรคการเมืองว่า
การดีเบตเหมือนการวิวาดกันสนุกกับพิธีกร
แต่ไม่สนุกกับประชาชนและเป็นการเสียเวลาหาเสียงกับประชาชนด้วย
นายสุวิทย์เมสินทรีรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ

ขอให้คนโคราชมั่นใจในพรรคพลังประชารัฐ
ที่จะพัฒนาจังหวัดและประเทศด้วยวิสัยทัศน์
วิทย์สร้างคนวิทย์แก้จนวิทย์เสริมแกร่ง

โดยพักพลังประชารัฐจะมาโคราช
จนกว่าคนโคราชจะเลือกพักยกจังหวัด
ส่วนที่พลเอกประยุทธ์ปฏิเสธร่วมเวทีดีเบตนายสุวิทย์บอกว่า
การดีเบตเป็นเพียงแค่รูปแบบหนึ่งของการปราศัยหาเสียงเท่านั้น
ซึ่งจะไม่ทำก็ได้เพราะขณะนี้ทุกพักการเมือง
จ้องที่จะกล่าวโจมตีพลเอกประยุทธ์กันอยู่แล้ว
พบปะประชาชนพร้อมปลาใสในจังหวัดมหาสารคามและร้อยเอ็ด
พร้อมระบุด้วยว่าประชาชนต้องแยกแยะให้ดี
ว่าพักไหนเป็นของจริงพักไหนเป็นของลอกเลียนแบบ
นโยบายจะทำได้จริงหรือไม่ต้องดูที่มา
พร้อมเชิญชวนประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ ยี่สิบสี่ มีนาคม
เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งในการที่จะยืนยันความเป็นเจ้าของประเทศ
ที่จะพาชีวิตทุกคนหลุดพ้นจากภาวะเศรษฐกิจการเมือง
ที่ติดลมมาเป็นเวลานาน
นายสุวัสดิลิปตะพันลบประธานที่ปรึกษาพรรคชาติพัฒนา
ลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครสอสอประทุมธานีหาเสียงย่านตลาดไทย
พร้อมย้ำนโยบายพัฒนาประทุมธานีตามรอยนชาติ
เปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าภาคสอง
เพราะพักการเมืองมีหน้าที่เสนอนโยบาย
ส่วนการจะเป็นรัฐบาลหรือไม่ถือเป็นอีกเรื่องหนึ่ง

เป็นดุลพินิษฐ์ของประชาชนว่าจะเลือกใคร
เพราะพักการเมืองและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมีหลายคน

ชูสนับสนุนการสร้างรถไฟฟ้าสีแดง

และส่งเสริมการประมงถูกกฎหมายด้วย
การตั้งกองทุนพัฒนาอาชีพชาวประมงเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบอาชีพประมง
นางสาวกัญจนายังนั่งคารวานรถตุ๊กแห่ไปในตัวจังหวัด
ได้รับความสนใจจากชาวมหาชัยเป็นอย่างมาก
ก่อนจะเดินพบปะประชาชนที่ตลาดสดมหาชัย
ท่ามกลางพ่อค้าแม่ค้าที่มาต้อนรับอย่างอบอุ่น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ส่วนกรณีที่พรรคพลังประชารัฐได้ทำหนังสือสอบถามไปยังกกตว่า
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรค
ซึ่งเป็นน้ำมนตรีคนปัจจุบันและเป็นหัวหน้าคณะคอสช.
จะมาช่วยพักหาเสียงได้หรือไม่นะครับ
ล่าสุดมีรายงานว่าในการประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้ง
เมื่อวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ได้มีการพิจารณาหนังสือของพักพลังประชารัฐ
ที่สอบถามในเรื่องดังกล่าวมานะครับ
ว่าจะสามารถขึ้นเวทีปราศัยและเดินทางช่วยผู้สมัครของพรรค

ซึ่งกรกตได้พิจารณาข้อกฎหมายแล้วมีมติว่า
สามารถทำได้นะครับโดยเป็นไปตามระเบียบ
ว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียง
แต่ขอให้พึงระมัดระวังในเรื่องของการใช้ตำแหน่งหน้าที่
เป็นคุณเป็นโทษกับผู้สมัครและพักการเมือง
ซึ่งคาดว่ากกตจะมีหนังสือตอบกลับไปยังพรรคพลังประชารัฐภายในสัปดาห์นี้